ต้องเจอคน แล้วก็อย่างว่า ตรงไป
วันนี้เราจะมาจอดรถที่แรงละเห็นเป็น

โอเค

ก็มาจอดรถที่แรกแล้วเห็นเป็น

ก็ทีแรกก็ก็เรียกแกแหละทีนี้ก็โอเค

ไม่เจ็บไม่เจ็บไม่อะไรไงพี่ไม่

ดีที่ปลอดภัยครับเพราะว่า

ก็คือที่ถามแกแกลง

ลับเมตรนะพี่ ครับ เหรอ แล้วก็ขึ้น

ช่วยไม่ไหวเหมือนกัน ผม รู้มาตั้งแต่กี่โมง

ไปแต่คือพลาดแล้วก็ล่วงลง
เห็นเห็นปลาอยู่
ถูกไหม

วันนี้เราจะมาจอดรถที่แรงละเห็นเป็น

วันนี้เราจะมาจอดรถที่แรงละเห็นเป็น

สวัสดีครับทุกคน

วันนี้เราจะมาจอดรถที่แรงละเห็นเป็น

วันนี้เราจะมาจอดรถที่แรงละเห็นเป็น
สวัสดีครับทุกคน
วันนี้เราจะมาจอดรถที่แรงละเห็นเป็น

วันนี้เราจะมาจอดรถที่แรงละเห็นเป็น

ไปทำอะไรเนี่ยป๋า ทำอะไรทำอะไร

เมตรผมร่วง ตลับเมตร ไหนกลางไหน

เอาทำไรเอาทำไรอะ ทำไรไม่ลง

ปูนไปแล้ว ตลาดไม่ได้ตกเหรอ?

ร้อยห้าสิบเหรอ ลงไปเอาชุดตลับเมตรตลับเมตร อ่า โอ้ย ชูหน่อยชูหน่อย

ง แรงยังดี